ได้เวลามาตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่พ่อ

เพราะทำให้นึกถึงใครบางคน

ชอบฤดูฝนเพราะทำให้คิดถึงใครบางคนคิดถึงผมแน่เลย

อยากให้เห็นหน้าตะกี้ว่าเออไม่ใช่อะ
คือตอบไม่ใช่ไม่เท่าไหร่นะแต่ตอบแบบไม่คิดเลย

เพราะว่าวันนี้เนี่ยอย่างที่เราถามหมอไก่ไปเมื่อวานนี้
วันนี้หมอไก่มีเคล็ดลับก่อนที่เราจะออกจากบ้าน
เราจะต้องมีการแบบบางคนเขาถือเลิกถือเคล็ดก้าวเท้าหรืออะไรอย่างนี้

มันมีความหมายนะคะคือเราต้องแบ่งเป็นสองกรณี
นะก็คือเป็นวันธรรมดา กับวันที่เราเนี่ยหวังผลเป็นพิเศษ นะคะ อ๋อค่ะ
อย่างแรกก่อนเลยวันธรรมดาวันธรรมดาทั่วไปที่เราออกไปทำงานทำธุระกัน

ค่ะอย่างแรกเลยนะก็คือเราเนี่ยควรจะทำจิตใจเราเนี่ย

บางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าอุ้ยการที่ทำจิตใจให้แบบแจ่มใสเนี่ย

ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยทำจิตใจให้มันสดชื่นแจ่มใสนะคะ
มันก็เหมือนกับว่าเป็นการเพิ่มพลังบวกให้เรา

ในวันนั้นเนี่ยเราก็แบบจะประสบความสำเร็จ
ในสิ่งที่เราจะไปทำเช่นเราไปทำงานมันก็หลาบลื่นไม่มีอุปสรรคอะไร
คือถ้าเริ่มต้นด้วยจิตใจที่ขุนมัวแล้ว
โอ้โหมันก็เริ่มต้นไม่ดีแล้วสารตั้งต้นมันไม่ดีแล้วนะ
ใช่ค่ะถ้าสมมุติว่าเราหงุดหงิดรำคาญใจ
ตอนเช้าตื่นขึ้นมาทำไมมันหงุดหงิดขนาดนี้

ในวันนั้นเนี่ยโอ้โหทำอะไรมันก็ไม่สำเร็จแล้ว
สมมุติว่าวันที่จะไปเสี่ยงดวงเนี่ยโอ้เสี่ยงไม่ได้แล้ว
ถ้าแบบหงุดหงิดใจเนี่ยแสดงว่ามีแนวโน้มว่าจะไม่ได้
ใจฟุ้งซ่าน ใจ ไม่สงบพอใช่ไหม อ่า ใช่ เลยค่ะ ใช่เลย
แล้วอย่างนี้ถ้าวันธรรมดาอย่างนี้เราจะต้องมีการทำยังไงคะ
ถ้าเกิดว่าเราจะออกจากบ้านทำใจให้สบายแล้วทำยังไงคะ

อีกอย่างหนึ่งก็คือเราไม่ควรที่จะพูดคำหยาบ

บางคนเขาชอบปล่อยสัตว์ประหลาดมาตั้งแต่เช้า
ไอ้นั่นไอ้นี่จุด
พูดออกมาแล้วต้องตูดเสียงตูดเลย

พูดในสิ่งที่ไม่ดีเราก็จะได้รับแต่ผลที่มันไม่ดี

เพราะฉะนั้นพูดดีเป็นสีแก่ตัวจริงนะ

เราควรที่จะทำอะไรที่มันแบบดีสดชื่นแจ่มใส

อ่าอย่างบางคนเนี่ยมี โอกาสได้ตักบาตรในตอนเช้า ค่ะ

ใช่เลยค่ะการตักบาทตอนเช้าเนี่ยถือว่าโหดีมากๆเลย
นะถ้าสมมติว่าไม่สะดวกตักบาททุกวันเนี่ย
จะตักบาทเฉพาะวันเกิดของเราก็ได้
วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์แบบนี้ที่ตรงกับวันเกิดของเรา
ใช่เลยค่ะอย่างคุณใบตองเนี่ยเกิดวันจันทร์ใช่ไหม

ก็ให้เราตักบาทในวันจันทร์ก็ได้
แบบนี้เพื่อความแบบว่าสบายใจของเราก่อนออกจากบ้าน

ค่ะแล้วอย่างนี้เราไม่ควรจะทำอะไรไหมคะถ้าเกิดเราจะออกจากบ้าน

อ่านะเราไม่ควรที่จะจ่ายอะไรหนัก ในตอนเช้า

อย่างคนจีนเนี่ยเขาถือมากเลยบ้านดิฉันเนี่ยคนจีนจะรู้เลย

นะคะว่าเราไม่ควรที่จะจ่ายหนักหรือจ่ายหนี้ชำระหนี้ในช่วงครึ่งเช้าเนี่ยไม่เอาเลย
แต่บางทีมารอหน้าบ้านเลยนะเจ้าหนี้มารอหน้าบ้านก็ต้องจ่ายนะ

นะคะทีหลังย้ายบ้านนะไปอยู่ลึกหน่อย
คืออย่าจ่ายอะไรเป็นก้อนใหญ่เป็นหนักในช่วงเช้า

จริงเนี่ยต้องรอหลังเวลาเที่ยงไป
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าเราเนี่ยจ่ายตอนเช้าเนี่ยโอ้วันนั้นเนี่ยเสียเลิกแล้ว
ในเรื่องของพวกการเงินหวังเรื่องเงินเรื่องทองลงทุนเนี่ยหวังไม่ได้แล้ว
ก็คือหมายถึงว่าวันนั้นจะมีแต่เรื่องใช้จ่าย
เอาแบบนี้แล้วกันก็คือไม่ได้แนะนำว่าให้ต้องหนีหนี้นะ
แต่บอกว่าให้จ่ายในช่วงหลังเที่ยงช่วงบ่ายแล้วกันเนอ

แล้วอย่างนี้คือนอกจากนี้เราต้องทำยังไงคะ
ต้องเดินสำรวจในบริเวณบ้านด้วยเหรอคะหมอไก่
ต้องสำรวจด้วยนะคะแต่ว่าไม่จำเป็นต้องอู้สำรวจทุกวัน
เราอาจจะสำรวจในช่วงเริ่มแรกก็ได้นะคะ
เราควรจะดูนะตั้งแต่บ้านของเราไปถึงประตูรั้ว
ทางเดินเข้าบ้านทางเดินเข้าเข้าออกออกเนี่ย
มันมีอะไรที่มันเป็นอุปสรรคแก่การเดินไหม

เกะกะของวางเยอะไหมประตูบ้านฝืดหรือเปล่า
เพราะว่าถ้าสมมติว่าของเนี่ยวางเยอะนะ
ประตูบ้านฝืดเนี่ยหมายถึงว่าชีวิตเนี่ยมีอุปสรรค ค่ะ

เราก็ควรจะเคลียร์ของซะหน่อยนะให้ชีวิตมันลาบลื่น
นอกเรื่องนิดเดียวในบ้านก็ควรจัดให้ให้เรียบร้อยถูกไหม
แล้วในรถนะครับในรถเนี่ยฮะ
ถ้าเกิดมันลกมันลุงรังมันมีอะไรแบบว่าเยอะแยะ
ต็มไปหมดรถรถนี่ก็เหมือนกับต้องเกี่ยวกับบ้านด้วยไหม อ่าจริง
เผื่อไว้นะผมไม่ได้ว่าใครนะ

ต้องเคลียร์ไหมรถรถต้องเคลียร์ด้วยไหม

ใช่ควรทำให้มันสะอาดค่ะเหมือนบ้านนั่นแหละค่ะ
วันธรรมดาผ่านไปนะคะคุณผู้ชม
แล้ววันพิเศษเราต้องมีการเตรียมตัวยังไงดูอะไรบ้างคะ
วันพิเศษเนี่ยก็คือเป็นวันที่เราเนี่ยหวังผลมาก นะคะ อ่า หวัง ผลนะ
ใช่เช่นวันที่เราจะไปสมัครงาน

ไปทำอะไรที่มันสำคัญสำคัญมากนะควรจะทำขั้นตอนดังต่อไปนี้นะ อย่างแร ค่ะ

อย่างแรกก็คือในเรื่องของสีเสื้อ

เพราะว่าสีเสื้อเป็นสิ่งแรกที่เราจะเห็นได้ด้วยตา

เชื่อว่าหลายคนรู้อยู่แล้วว่าสีเสื้ออะไรที่มันถูกฉลกกับดวงของตัวเราเอง

นะแต่ว่าถ้าใครนึกอะไรไม่ออกใส่เสื้อสีประจำวันเลยจบ

จันทร์สีเหลืองเลยอังคารสีชมพูใส่แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน

เซฟสุดง่ายสุดเลยคุณผู้ชมนอกจากเรื่องของสีเสื้อแล้วยังมีเรื่องอะไรอีกคะ

กินเหรอคะ อ่าใช่การกินเนี่ยเสริมดวงได้นะ อ่านะตอนเช้าก่อน ยังไงคะ
เราจะออกไปทำธุระสำคัญเนี่ยเราควรจะกินอะไรที่มันคล่องคอ ถ้าอย่างคนจีน
เกตไหมว่าเขาชอบกินอะไรที่มันน้ำน้ำ น้ำน้ำเหมือนน้ำแกงอะไรพวก น้ำน้ำ
น้ำซุป หรือว่าน้ำเต้าหู้ น้ำซุป อ่านะคะเพราะว่าเขาถือเคล็ดว่าเวลาที่กินอะไรที่มันคล่องคอเนี่ยมันเหมือนกับทำอะไรมันราบรื่นหมด

ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าไม่มีอาหารการกินอย่างนี้ทำไงคะ

ถูกต้องนะคะแล้วอย่างนี้มีเลิกในการที่เราจะก้าวเท้าออกจากบ้านหมอไก่สำหรับวันพิเศษเนี่ย
ถ้าสมมติว่าเราจะไปทำเรื่องสำคัญนะคะให้เราเนี่ยเน้นก้าวเท้าซ้ายออกจากบ้าน

ในเวลาที่ลงท้ายด้วยเลขเก้า ถือว่าดีมากเลยนะเช่นเจ็ดโมงเก้านาที หกโมงสิบเก้านาทีก็ได้ลงท้ายด้วยเลขเก้า อืมค่ะ
แต่ให้ก้าวเท้าซ้ายนะคุณผู้ชมในเวลาที่ตัวเลขลงด้วยเก้า

นาทีสิบเก้านาทียี่สิบเก้านาที

แต่ถ้าเกิดว่าใครต้องรีบเนี่ยเผื่อเวลาด้วยนะคะมัวแต่รอเลิกไปไม่ทันนะคะ
ไม่ใช่เข้างานเก้าโมงรอเก้าโมงเก้านาที

ออกจากบ้านโอ้คุณซวยแต่เช้าผมบอกเลย
ทั้งหมดทั้งมวลก็นำไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับตัวเองแล้วกันคุณผู้ชม

ขอบคุณหมอไก่ครับ